ที่อีกหนึ่งคู่ละกันนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ
คุณจุ๋ยนะคะแล้วก็คู่รักคู่หวานคนนี้เลยนะคะ

เป็นใครไปไม่ได้แน่นอนนะคะ
อดีตที่ผ่านมาเห็นไหมว่าเขาพาคุณผู้ชายเนี่ยนะคะ
ไปเจอคุณพ่อคุณ แม่ของฝ่ายห่ ญิงแล้วค่ะ แต่ว่าข่าวดีแว่วๆมานะคะว่าเอ๊ะใช ค่ะ
กำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่านะคะคุณเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะ

เราเจอฝ่ายชายออกมาพูดกันแล้วนะคะ
จากคราวที่แล้วนะคราวนี้ก็มาถึงสาวจุ๋ยกันบ้างค่ะ

เริ่มมีการพูดคุยเรื่องงานแต่งงานกันเอาไว้แล้วนะคะบ้างเหมือนกัน
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นไปสู่ขอกับผู้ใหญ่ค่ะคุณ
ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ขอช่วยกันทำงานก่อนค่ะ

แต่ว่าถ้าคุยกันเองก็มีบ้างที่มองดูเวลากันว่าจะอะไรยังไง
ก็เป็นเรื่องใหญ่เนอะจะมีครอบครัวค่ะ
ก็ขอพร้อมอีกสักนิดนึง
มีคุยกันแล้วบ้างค่ะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่จะรีบบอก
อยากให้พวกเราแบบว่าลงเอยกันขอบคุณมากจริงค่ะ

เขาก็จะแบบให้ดูแล
ต้องสัญญานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบแกล้งแล้วก็มีหมาม้า

จากคู่จริงลุ้นให้แต่งงานสักทีนะคะ

ว่าช่วงนี้เชื่อว่าทั้งคู่กำลังขยันเมคมันนี่อยู่เลย
ไม่รู้ว่าจะหาเงินไปจัดงานตรงงานแต่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้